ล่ะยังอยู่กันที่เรื่องราวของความน่ารักนะคะ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมาเป็นครอบครัวเลย
สำหรับซุปตาสาวชมพู่อารยา
แล้วก็คุณสามีแพ็คกระเป๋านะคะ
พาน้องสายฟ้ากับน้องพายุไปไหว้พระไกลถึงฮ่องกงกันเลยทีเดียว

จะได้เห็นเสื้อผ้าแน่นตามสไตล์ของคุณแม่ชมเราแล้วเนี่ย
แฟนคลับก็ยังอดเอ็นดูไม่ได้ค่ะ
กับลูกชายตัวน้อยน้องฝาแฝดเลยนะ
ที่มาในทีมน้องหมีแพ็คคู่คือน่ารักมาก
มากคือเราไม่ค่อยได้เห็นแบบคุณแม่ชมโพสต์รูปแบบครอบครัวอย่างนี้เท่าไหร่
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะมีรูปของตัวเองหรือว่าเป็นรูปของลูก
แต่อันนี้มาพร้อมครบเซตเนี่ยน่ารักมากนะคุณผู้ชม
แต่ที่น่าเอ็นดูยิ่งกว่าก็เห็นจะเป็นโมเมนต์ของคุณพ่อคุณแม่
ช่วยเลี้ยงลูกกันคนละไม้คนละมือนี่แหละนะคะคุณผู้ชม

นี่แหละคือมีลูกฝาแฝดสองคนในวัยที่แบบเท่ากันเลยนะคุณผู้ชม

แต่พอมีสามีคุณน็อตเนี่ยมาช่วยเลี้ยง
คือพี่ชมไม่ค่อยโพสต์รูปลูกให้เราเห็นเท่าไหร่
หลายคนก็ไปตามส่องกันดูแต่ว่าคราวนี้
เราน่าจะได้เห็นความน่ารักของแฝดคู่นี้บ่อยมากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วคุณผู้ชมนี่ฉันแอบกระซิบให้นิดนึงนะคะว่า
น้องแฝดเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ในสายฟ้ากับพายุในอินสตาแกรม